คือแบบใครเข้าไปใกล้แม่งแม่งเหวี่ยงหมดอะ
เจมส์ฮาร์เดนในยุคที่เขาทำแต้มสูงสุดก็ใช้ Euro Step
ที่ทรงประสิทธิภาพเหลือเกิน

ฮ่า

ก็ถือว่าตรงตามที่เราคุยกันไว้เลย

ศึกชิงแชมป์โลกแม่งจบที่ สี่ เลยนะครับ

ก็ถ้าใครเป็นแฟนทีมชาติสหรัฐอเมริกาก็รอ

ก็ปีสุดท้ายแล้วไม่งั้นเลบรอนก็คงไม่ได้อะไรอีกแล้วแหละในชีวิตนี้เนี่ยนะ
แต่วันนี้คุยเรื่องท่าไม้ตายด้วยครับวันนี้ครับ
เราสลับกันคนละท่าไหมแบบคิดปุ๊บตอบปั๊บ

จ่าย ซ้ายมอง ขวา จ่ายขวามองซ้าย ไอ้คนหลอ กลวงเออคร
แต่คือเขาทำจนเป็นสัญลักษณ์แล้วก็ ใช่
ไก่แก้วจ่ายมองอีกทางนึงใครๆก็ทำตามปะ
ผมมองว่าลีลาการเล่นของเขาขนาดเนี่ยผ่านมาแบบ สี่สิบ ปีย้อนกลับไปดูก็ยังสนุกอยู่เลยนะ

โอ้โ หยุคหกศูนย์เลยเหรอ โอ้โห หกศูนย์ โอ้ยแปดศูนย์

โอ้โหตอนเด็กเลี้ยงคล่องแบบนั้นเลย

ใช่ อยู่แวบหนึ่งนะครับ เออนะ ใช่ไหม ใช่ไหม
เป็นคนแรกๆเลยที่มีวิดีโอสอนเลี้ยง

เนี่ยเราก็มาแบบเป็นทิมฮาร์ดเวย์แต่แบบอันเนี้ยจะเริ่มเป็นผิวสีแล้วแม่งเร็วชิบเป่ง
โอ้โหมองไม่ทัน เออมาเนี่ย
แล้วก็จะมีใครอีกอะไอเวอร์ซันมีอย่าง White Chocolate

ก็ถ้าอีกท่าเอาแบบยากๆเลย

แต่ความพิเศษของคารีมมันเป็นเกือบจะระยะกลางอยู่แล้ว
บางทีเกือบจะไปเส้นโทษด้วยซ้ำไป ใช่

ฟุตยาวอย่างนี้เลยอะ

ใช่เนี่ยเขาเอาแขนบังก่อนใช่ไหมแล้วเขาก็ขึ้นเหนือหัวอย่างเงี้ย

เหมือนเป็นการยิงมือเดียวนะของ เขาเนี่ย แล้วมันชัวร์มัน

แล้ว มันมันเป็นท่าที่มันป้องกันไม่ได้จริงๆในยุคนั้นนะครับใช่
ส่งผลให้เขาเป็นราชาทำแต้มสูงสุดตลอดกาลจนมันถูกทำลายด้วยใครนะ ใช่ใครอะ

แต่อันนี้เนี่ยอีกท่าต่อไปที่อันนี้ออกแบบโดยคนตัวไม่ใหญ่มากนะครับ

เชี่ยเดี๋ยวตอนพากย์จะได้พากย์ถูก

เออ เออเนี่ยอันนี้เนี่ยเหมือนกับมันออกแบบมาเพื่อให้ได้ความได้เปรียบ
ตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าบาสเก็ตบอลมันยังไม่หลากหลายและกติกามันก็ปรับมาได้เรื่อยด้วย

งั้นวันนี้เรามาคัดเด็ดๆเลยดีกว่า ที่พี่ชอบที่สุด คิดว่าเป็นท่าที่เกินต้านใช่ อืม
คือในความรู้สึกพี่อะพี่ว่าของที่แบบแม่งคลาสสิกอะ

ท่าที่มันคลาสสิกอะท่าที่มันเหมือนกับว่าแบบมันมีคนเอามาทำตาม มันมีคนเอามาคิดค้นเอามีคนเอามาต่อยอดเยอะๆ
พี่ว่าท่าพวกนั้นเบสิกมากเลยที่ชอบนะแล้วตอนเล่นก็พยายามทำตามนะ
แล้วรู้สึกว่าแบบไอ้เหี้ยแม่งท่าระดับโลกมากเลยเนี่ยแต่ไม่เท่เลย

คลาสสิก อ่า มาก คือถ้าเกิดว่าทิมดันแคนเนี่ยไม่อายไปซะก่อน

โหมันมันเกินต้านจริงนะ มันแบบธรรมดาเหมือน เออ
ง่ายมาก ไม่มีอะไรยิงชิงแป้นธรรมดาทั่วไป
ทีมดันแคนแม่งชัวร์มากอะ มันดูง่าย
ตอนเราหัดเล่นบาสใหม่ๆอะจำได้ป่ะ เฮ้ย มึงไม่ชัวร์มึงก็ชิง แป้นไปดิ เออ ใช่ไหมแล้ว แบบให้แบบดูเจ๋งมากเลยอะหมุนปุ๊บหมุนซ้ายหมุนขวาอะไรเงี้ยแล้ว ก็ต่อยอดยิงชิงแป้น เออพี่ว่า อืม เราก็ต้องเริ่มเริ่ม ใต้แป้นชิงแป้นไปก่อน อ่า อืมอ่า
ไตล์ที่ไม่ยากแล้วก็คลาสสิก ใครก็ทำ

เท่ไงเขาก็ต้อง ขยับไปใช้ท่าอื่น อืมมันไม่เท่ อันนี้เนี่ยอันดับ

กล้องอะ พี่เป็นชิงแป้นแล้วใช่ไหม เอาผมชอบ อืม
ไม่ใช่ของผมเป็นเป็น Dream Shake ครับ
ของฮาคีมออโรจูวอน rim check ก็คือจังหวะหลอก

จังหวะหมุนจังหวะหลอกดึงจังหวะสองอะไรเงี้ย
ผมมองว่ามันเหมือนคนใช้สมองเล่น
แบบพวกโคบี้ไบรอันเขากำลัง ล่า สองแชมป์หลังอืม อืม

แล้วสองแชมป์หลังเนี่ยเขายังไม่ได้แชมป์
เขาก็บินมาหาฮาครีมเพื่อให้ฮาครีมสอน

แล้วเขาก็เอาสเต็ปตรงนี้ไปใช้ในการหลอกชู้ต
หมุนชูตหมุนยิงก็เป็นหนึ่งในท่าที่
ผมว่ามันไปต่อได้เรื่อยแล้วมันไม่มีลิมิต
ยุคนั้นมันแช็คมันโหดมากๆ
มันเป็นบุญชนะบูอะ ใช่ป่ะ อืม
อย่างแท้เขาจะมีท่าชื่อว่าทอนาโด
คือแบบใครเข้าไปใกล้แม่งแม่งเหวี่ยงหมดอะ

ใช่ไหมเหมือนกับแบบโอ้โหทำตัวเป็นลูกข่าง

แต่ว่าฮาครีมก็จะแบบโยกไปโยกมา

แต่กูยอมเลยว่าแบบโหแม่งเก่งจริง
จนทุกวันนี้เนี่ยยิ่งผ่านการต่อยอด
ยิ่งผ่านการคิดค้นจากนักกีฬา
ที่แข็งแรงขึ้นตามลำดับตามยุค อืม
พี่ว่าท่านี้เป็นพื้นฐานที่สำคัญมาก
ของบาสเกตบอลณปัจจุบัน

หรือว่าจะเล่นโดยเป็นทีมก็ตามนะครับ
การที่กระโดดถอยหลัง

ที่ทรงประสิทธิภาพเหลือเกิน

มาเริ่มชัดตอนประมาณสักแชมป์สองแชมป์สาม

เอามาต่อยอดกับการยิงกลาง

คือเป็นจังหวะที่ชิดปุ๊บถอยแล้วหมุนก่อน
หมุนทวนเข็มจะหมุนตามเข็มแล้วก็ถอยยิง
ขาคู่ ขาเดียว
จบเลยไม่ต้องป้องกัน ไม่ต้องป้องกัน
แล้วของกล้องบ้างแล้วเดี๋ยวเราจะมาวัดกันว่า
สุดท้ายที่ส่งเข้าประกวดใช่วัดกันเลย ไม่มีกลัวอยู่แล้วเดี๋ยวเราวัดกันเลยเหรอ ของผม
ไอ้ที่ไขว่ห้างไว้เนี่ยเก็บไว้ อย่าให้ยกออก เหรอ

เมื่อย

เดี๋ยวนี้บาสสามคูณสามนิยมมากทั่วโลกเลย
ใช่อร่อยมากไส้คัสตาร์ด
เพิ่งจะรู้ผมนึกว่าแบบเขานิยมในยุคแบบประมาณ สองพัน
ชาวยูโกบอกว่าเขาเล่นกันมาตั้งแต่ยุค หกสิบ แล้ว

แล้วก็แบบ develop มาเรื่อยๆ เขาบอกขนาด
โทนี่คูโค้ชของ ของชิคาโกบูลอะ ยังฝึกตั้งแต่อายุสิบเจ็ด อืม ครับ ใช่
แล้วก็กลายเป็นว่าเหมือนเพิ่งจะมานิยมในยุคของ
มานูจิโนบิลี่นี่เสื้อที่ใส่ในยุค ปี ครับ

ก็ถือว่าเป็นท่าที่เด่นในเวลา นั้นนะ เป็น
ก็ตอบยากนะ คือมันเหมือนมันเหมือนเป็นบาสจังหวะสองอะ เหมือนมัน จังหวะ
เหมือนมันเรียกร้องคุณสมบัติที่ดีของนักกีฬาที่แบบมันต้องพร้อมอะ
เหมือนกันคุณต้องมีอะไรอะแบบห่างกูยิงได้นะ ชิดกูข้ามนะ อืม
แล้วข้ามปุ๊บข้ามหายไปเลยอะเออเนี่ยอย่างเงี้ย
แต่นี่ข้ามมาดึงจังหวะหลอกซ้ายหลอกขวา
ซึ่งผมว่าในยุคมานูก็ไร้เทียมทานแล้วนะ
แต่ว่าถ้าเกิดเถียงกันนะพี่ชนะแน่นอน

มาเลยครับเอาเริ่มจากน้องก้องก่อนให้ต่อยก่อนเหมือนเดิมมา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

คือถอยไปข้างหลังค้างตัว มันก็ออกมาเป็นเอียงซ้ายเอียงขวา ทุกอย่างเนี่ยที่มันต่อยอดกันมาเนี่ยอย่างเลบอน
Run เกมมาแล้วก็ยิงสามแต้มเร็วมันมัน ไม่ได้ใช้เยอะเหมือนสมัยก่อนนะ อือฮึอืม

เออเรื่องนี้ก็น่าสนใจนะไอ้นี่ ก็แบบมาด้วยสรีระอืม
ไอ้ท่าที่เหมือนกับแบบว่ามันเป็นทักษะแล้วมันทรงประสิทธิภาพยากต่อการป้องกันเมื่อเล่น one on one

มันทำให้เกมเนี่ยแบบเออดึงเวลาก็ได้ มันไปต่อเป็นอย่างอื่นก็ได้
เนี่ยเหมือนเวลาตอนนี้เขาเจอเนี่ยเห็นป่ะ ก็ไปไม่ได้ไง
ตอนนั้นยังไม่เก่ง ดีขึ้นแล้ว เจ็บหลัง อ้าวตอนนี้ ปีที่แล้วอยู่ไหนอะ
ไม่งั้นเนี่ย พระเอกไม่มาใช้ตอนจบ เพราะมันชัวร์เว้ย เพราะมันยากต่อการป้องกันเว้ย

ถ้าเคาะโต๊ะยอมแพ้หัวโขกเลย
มันเดี๋ยวนี้บาสมันถูกเพิ่มระยะไปก็เลยแบบ
ส่งให้ซากุระงิ อะทำอะไร ยิงชิงแปะยิงตอนท้ายยิงธรรมดา เขินไหม

ครับสรุปสุดท้ายสงสัยเทปนี้แม่งออกเสมอว่ะ
คนนี้ก็ดีคนนู้นก็เซ็กซี่ มันว่ากันตามรสนิยมและความเหมาะสมของแต่ละคน อืม
แม้แต่ของที่มันเป็นวัตถุหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาการันตีมาแล้วว่ามันแพงที่สุดในโลกอะ
สำหรับบางคนก็อาจจะบอกว่าไม่ไม่ใช่ของที่ดี ที่สุดในโลกเออใช่ปะ ไม่ใช่ไม่ดีไม่ดี

บางคนอาจจะบอกว่า finger roll ดิแม่งแบบที่สุดในโลกละ อืม
ว่าแบบไหนที่มันดูแล้วแบบเอ้ยมันเจ๋งที่สุดเท่าที่คุณทำได้
คุณเคยดูคุณเคย อะไรมา แต่ถ้าเกิดถามรายการเราก็ เคยเห็นมาเคยใช้มานะ
ใครทีมผมก็คอมเมนต์มานี่ผมบอกแฟนๆเนี่ยคอมเมนต์มา
หาคนช่วย ไม่ผมดูเราต้องมีหลักฐานไงผมเป็นสาย ข้อมูล ไป ไปช่วยกล้องเยอะๆหน่อย
แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่เทปหน้านะครับ ไปละ ได้อยู่แล้วรอวัดอยู่แล้ว